คุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มสาวประเภทสอง
หลังจากฆ่าโหดแฟนหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี โดยบอกว่าตอนนี้สงสัยหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ทางพ่อและน้องสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่าอโหสิกรรมให้แหละ
แต่ว่าก็มีงานชาปนกิจศพวันนี้แล้วก็บอกว่าไม่จำเป็น ที่จะ ต้องเดินทางมางานด้วยนะคะ หัด เรียกผม
ถึงแม้จะอโหสิกรรมให้ทางครอบครัววันนี้ค่ะ
ก็ได้เคลื่อนศพของนายมานพอำเท้าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากวัดโพศรีบ้านจระเข้
ไปยังเมนวัดป่าสามัคคีธรรมที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพื่อที่จะประกอบพิธีชาปนกิจศพ ซึ่งนายรุ่งศักดิ์อำเท้าอายุ ห้าสิบสี่ ปีบอกว่า
ตั้งแต่ทราบข่าวว่าลูกชายถูกแฟนที่เป็นสาวประเภทสองทำร้ายจนเสียชีวิต
ในห้องเช่าในเมืองขอนแก่นเนี่ยตัวเองไม่ติดตามข่าวอีกเลยเพราะไม่อยากรับรู้
เสียใจมากมากนะคะวันนี้เผาศพลูกชายก็คิดได้ว่า
ลูกชายเนี่ยรักสาวประเภทสองคนนี้มากคงไม่อยากให้พ่อและคนในครอบครัวอาฆาตแค้น
ก็เลยอยากจะอโหสิกรรมให้ตนเองเนี่ยอโหสิกรรมให้แล้วแต่ในทางคดี
ยังไงตำรวจต้องติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ
เขามอบตัวมันก็ดีไป ถ้าเขาไม่มอบตัวผมก็ไม่รู้แล้วแต่ทางตำรวจเขาจะจัดการ ส่วนทางสาวณัฐริกาอำเท้าอายุ ยี่สิบ ปี คนนี้น้องสาวผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่า
รู้ว่าพี่ชายรักแฟนคนนี้มากก็เลยยอมอโหสิกรรมให้
แต่ไม่ต้องมาขอโทษหรือมาร่วมงานนะคะเพราะไม่ต้อนรับ
และอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวให้ได้เร็วที่สุดค่ะพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่าตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับนายธรรมพิชารอดหนองเข็งหรือมายอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สาวประเภทสองซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
ซึ่งจากการสืบสวนตอนนี้ทราบว่าน้องมายหลบหนีออกนอกพื้นที่ จึงให้พ่อแม่และญาติพี่น้องเนี่ย
ช่วยกันติดต่อน้องมายให้เข้ามอบตัวถ้าพักอยู่ที่ใดตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
จะเดินทางไปรับตัวกลับมาสอบสวนทันทีค่ะ